หลังจากบุกไปชนะราชนาวีถึงถิ่นชนะไปแบบขาดลอยถึงเจ็ดประตูต่อสองครับ
ที่ได้สุภูเถื่อนกลางดาวสันโวของทีมกลับมาจากโทษแบน
มาในเกมนี้ผ่านไปเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ
จังหวะนี้ครับกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วยิงไปฉลับเล่นราชนาวีเข้าประตูไปครับ
จากนั้นก็ไหลมาเทมาครับสองนาทีต่อมาสุพุทธเถื่อนกลางหญิงจอจอหน้าประตูลูกนี้ไม่มีพลาดครับ
ทำให้ทีมแชมป์เก่าหนีไปเป็น สองต่อศูนย์ และนี่ถือว่าเป็นประตูที่ สิบแปด ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยนะครับ
นาทีที่ สิบสาม อภิวัฒน์แจ่มเจริญใจให้กับณัฐวุฒิศรีรังไพโรจน์เหยียดขาแปรลูกนี้เข้าไป พี ที ที Blue Wave นำห่างถึง สามศูนย์ ครับ
แต่เจ้าถิ่นราชนาวีไม่ยอมง่ายครับมาตีไข่แตกได้เป็นหนึ่งต่อสามได้ประตูจากวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์นะครับ
ถือว่าเป็นประตูที่ สิบสอง ของเจ้าตัวในฤดูการนี้ แต่ว่าก่อนจบพีเรียดแรกหรือว่าครึ่งแรกนาทีเดียวครับ
ณัฐวุฒิสุทธิโรจน์นะครับอ่านจังหวะตัดบอลได้ดีแล้วก็เลี้ยงจี้เข้าไปยิงลูกนี้ให้กับ พี ที ที Blue Wave นำถึง สี่หนึ่ง
กลับมาในครึ่งหลังนะครับหรือว่าพีเรียสหลัง พี ที ที พี ที ที บลูเวฟครับบุกมา ขึ้นนำอีกเป็น ห้าต่อหนึ่ง นะครับ
จากนัทธวุฒิศรีรังไพโรธและนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับจิรวัตรสอนวิเชียนทำชิ่งกับเดียโก้นูเนสนะครับ
ยิงให้กับพีทีทีบลูเวฟนำห่างถึง หกหนึ่ง เท่านั้นไม่พอครับ สอง นาทีต่อมาณัฐวุฒิหมัดยะลา
ก็ลากบอลไปยิงดื้อนำห่างถึง เจ็ดหนึ่ง ครับแบบนี้ แล้วก็นาทีที่ สามสิบสาม ครับ
วรการนุษย์ละออครับยิงประตูที่สองให้กับราชนาวีแต่ไม่ทันครับ
มีเพิ่มเป็นห้าสิบคะแนนนำจากฝูงต่อไปอย่างเหนียวแน่นครับ
เสมอกับการท่าเรือไปสองประตูต่อสองแบบนี้การท่าเรือก็งานเข้าครับ